ที่ปราจีนบุรีชาวบ้านได้ยินเสียงเด็กร้อง

เดินไปหาเอ๊ะมีเด็กที่ไหนมาถูกทิ้งหรือเปล่านะ

คำถามคือแล้วใครร้องอะ

ดูหน่อยเราก็ยังไม่ทราบว่าเสียงเด็กมาจากไหนนะคุณผู้ชม

ในป่าเนี่ยมันเป็นป่าข้างทาง

อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

ว่ามีคนคลอดลูกหรือเอาเด็กไปทิ้งหรือเปล่า

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นก็ต้องไปตรวจสอบ
ที่บริเวณที่รับแจ้งเป็นถนนทางเข้าออกหมู่บ้าน

ก่อนถึงวัดโคกสว่างข้าง
ทางฝั่งด้านซ้าย
มันเป็นที่ป่ารกร้างรกทึบ

สารเจ้าสารพระภูมิเต็มไปหมดเลย
ถูกนำไปทิ้งเกลื่อนเป็นแถวยาวเลย

มันมีเครื่องรางของขังทั้งกุมารทอง

พระพุทธรูปรูปปั้นไก่อะไรก็ว่ากันไป

แต่พอตำรวจไปเออมันเงียบ
ชาวบ้านมองหน้ากันเลิกลักเลิกลักเหมือน

ขณะที่มีหญิงสาวที่ชื่อว่าหนูเนี่ยบอกว่า
ได้ยินเสียงเด็กร้องมาห้าวันห้าคืนแล้ว

ทั้งคืนอะ ไม่ได้อยู่ที่เดียว ขยับไปเรื่อย ไม่อยู่ที่เดียว แต่มันเลี้ยขยับไปที่อื่นด้วยประมาณกี่โมงกี่ทุ่ม ร้อง

นายสำเริงซึ่งเป็นร่างทรงก็บอกว่าเดิมที
ตรงนี้มันคือที่ตั้งสารเก่าอยู่ใต้ต้นโพนะ

ช่วงก่อนวันพระจะมีแสงไฟสว่างลอยวาบวาบ

นุ่งขาวห่มขาวมาเดินข้ามไปข้ามมา

หยุดรถข้างทางตรงศาลนี้เหมือนกัน

ลวงไปยิงทิ้งเหมือนกันอีกมีวิญญาณอยู่อีกนะครับ
ทั้งชาวบ้านก็มีการมีคนหายไปแล้วก็ไปเจอกระดูกตรงนี้อีก
สร้างความหวัดกลัวเข้าไปใหญ่ยิ่งกลางคืนมันยิ่งวางเวงแล้วก็เนี่ยมีกุมารทง
มารทองไปตั้งเอาไว้นะครับร่างทรงบอกว่าที่ชาวบ้านได้ยินเสียงนั้น
ที่เป็นเด็กร้องข้ามวันข้ามคืนสี่ห้าวันนั้นเป็นเสียงเด็กอายุประมาณสี่ถึงห้าขวบ
แล้วเชื่อว่าน่าจะเป็นกุมารทองเพราะก่อนหน้านี้ สี่ถึงห้า วันเนี่ยมีชาวบ้านนำสารเพียงตาไปทิ้งที่นี่
แล้วก็มีกุมารทองตัวใหญ่ยืนอยู่แต่ตอนนี้ไม่เห็น
แล้วก็ไม่รู้ว่ากุมารทองตัวนั้นหายไปไหนเหลือแต่ตัวนี้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะครับก็นำมาฝากกันนะฮะ